เมื่อวานนี้มันมีคลิปภาพเหตุการณ์ผู้ชายสองคนใส่รองเท้าแตะ
และอ้างตัวเป็นตำรวจนะฮะแต่รองเท้าแตะนะ
ขับรถไปจอดหน้าร้านขายของชำพร้อมบอกว่ามีหมายสารมาหาผู้หญิงคนหนึ่ง
แต่ว่าถูกเจ้าของร้านไล่ตะเพิดออกไปบอกว่าที่นี่ไม่มีคนชื่อนี้
แล้วเหตุการณ์มันจบยังไงสุดท้ายผู้ชายคนนั้นเป็นตำรวจจริงหรือเปล่า

เป็นใครเห็นผู้ชายสองคนนี้ก็ต้องคิดตำรวจปลอมหรือเปล่า
เอาหมายสารมาทำไมใส่รองเท้าแตะมาหาเขา
ใส่ขาสั้นด้วยแล้วทำไมถ้าเกิดเป็นตำรวจจริงถือไม้สั่นไม่ใส่เครื่องแบบมาล่ะ
แต่ว่าเราเคยบอกคุณผู้ชมเสมอว่า
ต้องดูความสองฝ่ายฟังความสองด้านนะฮะ
แน่นอนใครเห็นคลิปนี้ก็ต้องเข้าใจผิด
ขับรถเก๋งมาใส่รองเท้าแตะมาแต่งชุดอย่างนี้
มาไปร้านขายของชำแถวมีนบุรีแล้วบอกมีหมายสารมาถามหาผู้หญิงชื่อสุภาพร
เจ้าของร้านสวนกลับบ้านนี้ไม่มีสุภาพรมีแต่สุมิตา
เถียงกันไล่ผู้ชายสองคนที่ออกจากบ้านคอตกออกไป
ทีมข่าวตรวจสอบแล้วเพราะว่าเราอยากทราบว่าเป็นตำรวจจริงหรือเปล่า
เอาคลิปนี้ไปถามตำรวจในพื้นที่สอนอมีนบุรี
ปรากฏว่าเป็นตำรวจจริงซะด้วย
ผู้ชายในคลิปสองคนนี้เป็นตำรวจจริง
ภูมิกับการสอนอมีนบุรีมีการเชิญผู้หญิงในภาพ

ไปเจอที่สถานีตำรวจ

พันธุ์ตำรวจโทสุระจันแก้ว

ผมไปหาคนชื่อสุภาพรตามหมายจับในคดี
เนื่องจากว่ามันมีการเอาชื่อสุภาพร
ไปเปิดบัญชีเป็นแก๊งคอร์เซนเตอร์
หลอกให้ชาวบ้านโอนเงินเข้าไป

ท่านรองภูมิกับในคราบของผู้ชายที่เราเห็นในคลิปนะ

วันนั้นเจ้าของร้านเขาบอกว่าเอ๊ะที่มาเนี่ยมาล่อซื้อฉันหรือเปล่า

ก็ทำเป็นทำทีมานู่นนี่นั่นมาล่อซื้อแล้วสุดท้ายก็จับเจ้าของร้านไป
ต่างฝ่ายต่างขอโทษซึ่งกันและกันไปแล้วที่ทำให้เข้าใจผิด
ฝ่ายหนึ่งก็บอกขอโทษที่แสดงตัวแบบนี้ไม่ได้ใส่เครื่องแบบอะไรไปแบบนี้
ส่วนคุณสุภาพรต้นทางเนี่ยนะฮะทางด้านเจ้าของร้านที่ชื่อว่าชยานันเนี่ยบอกว่า
จริงแล้วคนชื่อสุภาพรมีอยู่จริงนะ มีตัวตนจริงเคยรู้จักกันหลายปีก่อน
แต่สุภพรเนี่ยมาขอมาขอเอาชื่อลูกเนี่ยมาอยู่ในทะเบียนบ้านของของชายานันคือเจ้าของร้าน
ถามว่าเอาเข้าทำไมอ๋อต้องการจะเข้ามาเรียนในพื้นที่สักพักหนึ่งก็ย้ายออกจากทะเบียนบ้านไป
แต่ว่าดันเป็นชื่อในทะเบียนบ้านของเจ้าของร้านไงตำรวจก็เลยตามมาที่ร้านนี้เพราะว่าสุภาพรเนี่ยยังอยู่ในทะเบียนบ้านนี้

ดูโงเห้งท่านแล้วท่านเป็นรองภูมิกับ

ผมสารภาพแล้วผมยกมือไหว้ขอโทษเลยท่านฮะ

เออสายสืบเป็นแบบนี้
เออนะครับต้องขอโทษท่านด้วยจริงนะฮะ
ตอนแรกก็มองจะใช่เหรอ